เรียกว่าเปิดตัวไม่ทันข้ามวันนะคะโอ้โหดราม่าสนั่นจริงค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องลำไยเนี่ยดังมากนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้สัมภาษณ์น้องหลายรอบแล้วน้องบอกไม่มีแฟนค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะชายหนุ่มหัวฟูคนนี้นะคะไม่ใช่พี่ผ้ากุ้งนะคะ
วงนี้แนวอินดี้รู้จักหมดเลยนะคะยอดเพลงเขาโอ้โหสามร้อยสี่ร้อยล้านอะ

บน้องลำไยเนี่ยมาตั้งแต่น้องอายุสิบเจ็ดตอนนั้นผมอายุยี่สิบหก
คบลับมาสี่ปีคือตอนนี้อายุสามสิบแล้วนะคะตั้งแต่ไม่มีอะไรสตอรี่คือแบบเลิศมาก
คือคบกันตั้งแต่ไม่มีอะไรขอกันเป็นแฟนในห้องเช่าเล็ก
ไม่เคยมีรถนั่งแท็กซี่ไปเดทแรกยังไงรู้ไหมคะ
พาไปกินข้าวมันไก่มีเงินในกระเป๋าสามร้อยบาท
ที่ซอยรามคำแหงหกสิบห้าแล้วก็บอกว่าขอเป็นแฟนกัน
เรื่องราวก็เหมือนจะแฮปปี้เพราะเขาโพสต์ภาพนะคะเหมือนหอมกันฟอดใหญ่
ดูดีนะพี่แจ๊คดูแบบว่าคนสู้ชีวิตด้วยกันมาเจอกันแล้วก็เป็นนักร้องเหมือนกันเข้าใจหัวอกกันอะ

ในที่โพสต์ฝ่ายชายนะบอกว่าจริงแล้วน้องลำไยไม่ได้ติดเรื่องหน้าตา
เขาบอกว่าหนูรักพี่เพราะเป็นพี่แต่ฝ่ายชายเนี่ยเขารู้ตัวเองว่าตัวเองมันต้อยต่ำ
บล็อกเฟซบุ๊คลำไยลำไยก็งอนแบบพี่จะแบบเราจะคุยกันแค่ไลน์เหรอ

ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็ออกมายอมรับนะคะแต่ยอมรับเสร็จปุ๊บ
ก็อย่างที่บอกนะคะลำไยดังมากดราม่าเต็มไปหมดคนเม้นชื่นชมยินดีก็มากมาย
บางคนมาเม้นบอกว่าเอานะโทษนะหน้าตาไม่ดีเหลือเกิน
บางคนมาเม้นบอกว่าจะเกาะน้องลำไยดังหรือเปล่านะคะสำหรับคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วก็บางคนเขาบอกว่าจริงแล้วคุณปุ้ยเนี่ยตั้งใจมาหลอกลำไยเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามีเฟซบุ๊กอันนึงนะคะที่บอกว่าเป็นภรรยาตัวจริงของคุณปุ้ย
ซึ่งทำให้คุณปุ้ยเดือดมากนะคะถึงขั้นต้องโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ
บอกว่าเนี่ยขู่เลยนะคะว่ามีกฎหมายเรื่องหมินประมาทอยู่นะคะ
อย่ามาทำแบบนี้นะคะแล้วก็ผมเนี่ยไม่เคยเจ้าชู้
ตัวเองเนี่ยคุณเอาเวลาไปดูตามสามีตัวเองดีกว่า
จะได้ไม่ต้องขายบ้านขายรถพูดอย่างนี้เลยนะ

แล้วก็เตือนทิ้งท้ายว่ามีกฎบทกฎหมายเรื่องโทษหมินประมาทด้วยนะคะ
จากนั้นค่ะบันเทิงไทยรัฐก็โทรไปสอบถามน้องลำไยนะคะ
ติดภารกิจอยู่น้องก็ยอมรับนี่แหละค่ะว่าเป็นแฟนกันแหละพี่
แต่ว่าเดี๋ยวจะออกมาเปิดใจยังไงตอนไหนเดี๋ยวบอกนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะบินไปอังกฤษนะคะ
ทัวร์คอนเสิร์ตที่นู่นนะคะแต่ว่าไปคนเดียวนะคะ

เดี๋ยวจะคว้ามาเปิดใจกันถือว่าเป็นข่าวที่นะคะ
ก็แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะคะ

ใช่ค่ะหลายคนก็อยากรู้เนาะเห็นน้องสู้ชีวิตมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ